ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับถ้าลูกที่คุณรักมากที่สุด
ต้องกลายเป็นคนพิการที่นอนติดเตียงไปตลอดชีวิต
หัวใจของพ่อแม่นอกจากจะเจ็บปวดแล้ว
ยังต้องเข้มแข็งอย่างถึงที่สุดที่จะประคองลมหายใจของลูกให้นานที่สุด
แม้จะต้องแลกกับหยาดเหงื่อมหาศาลของทุกคนในครอบครัว
เราไปชมเรื่องราวของครอบครัวที่ยืนอยู่บนเวทีชีวิตในวันนี้พร้อมกันครับ
ลูกผมถึงจะเกิดมาเป็นเด็กพิการแต่ผมก็รักเขามากที่สุดครับ
รอยยิ้มของเขาทำให้ผมและครอบครัวมีกำลังใจในการสู้ชีวิตโดยไม่ย่อท้อครับ
ปีที่หนูต้องอยู่กับลูกตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
หนูไปทำอะไรไม่ได้เลยแต่หนูก็ไม่เคยมองว่าเขาเป็นภาระของหนู
หนูรักหลานคนนี้มากเป็นหลานคนแรกของครอบครัวเรา
เขาเกิดมาพิการหนูก็เลยอยากดูแลเขาให้ดีที่สุดค่ะ
ฉันยอมอดฉันยอมเหนื่อย เพื่อให้หลานคนนี้อยู่กับฉันนาน
ฉันรักหลานคนนี้สุดหัวใจ
ครอบครัวผมอยู่ในบ้านหลังนี้มีอยู่หกคนครับ
มีผมชื่อเด็ก

น้องเขาพิการตอนคลอดครับขาดออกซิเจนไปชั่วขณะ
เขาเกิดมาเขาก็หายใจไม่สะดวก
ตอนนั้นผมทำงานอยู่ที่ร้อยเอ็ดเป็นพนักงานส่งของ
บางเดือนน้องเข้าโรงพยาบาลทีก็สองอาทิตย์สามอาทิตย์
ก็เลยได้ลาออกจากงานมาครับ
ตอนนี้ผมก็มาทำงานรับจ้างตามหมู่บ้าน
ทำนาหวานข้าวเกี่ยวข้าวขนฟางอย่างนี้ครับ
ถ้าวันไหนไม่มีงานผมก็ไป

นอกจากหาปลาแล้วผมก็เข้าป่าไปเก็บเห็ด
ฉันก็ไปกับลูกชาย ไปหาเห็ดในป่า
แห่ไข่มดแดงตามทุ่งนา
แม่ผมก็ทำขี้ใต้ขายด้วยครับ
ก็ไปจุดเอาน้ำมันยางที่สวนมาผสมกับขี้เลื่อย
แล้วมาห่อให้เป็นแท่งแล้วก็เอาไปขายตามตลาดครับ
โทษทีครับ
มีอยู่ครั้งหนึ่งครับผมเดินเข้าไปว่าจะไปเอาเห็ดในป่า
แล้วก้าวเท้าผ้าตกลงไปในหลุมมันที่เขาขุดไว้ครับ
เท้าพลิกเดินกลับบ้านต้องหาใช้ไม้ค้ำมาด้วยครับ
เจ็บเท้าอยู่เป็นอาทิตย์ไม่ได้ทำงานครับ
ค่ายาลูกชายผมเดือนหนึ่งก็สองพันแปดร้อยแปดสิบบาท
ค่าเดินทางไปซื้อที่ขอนแก่นประมาณอีกห้าร้อยบาทครับ
ต้องไปเอาทุกเดือนครับ
ผมทำทุกอย่างที่จะได้สตังค์มารักษาลูก
ทุกวันนี้เราต้องหาเงินซื้อยาให้หลาน
ให้ได้ ก็ให้ลูกสาวพาไปซื้อของที่ตลาดร้อยเอ็ด
ตอนเช้าก็พาแม่ไปตลาดขี่มอเตอร์ไซค์ไปประมาณยี่สิบกว่าโลค่ะ
ซื้อผักซื้อของช่วยหิ้วของ
ซื้อกลับมาแล้วก็มามัดเป็นกรรม
แล้วก็ไปขายที่ตลาดนัด
ของที่เอามาขายนอกจากซื้อมาจากตลาดแล้วก็มี
ไปแห่ไข่มดแดงเห็ดแล้วก็มีชีกใต้
เราก็อายุมากแล้วบางครั้งก็อ่อนเพลีย
มีอยู่ครั้งหนึ่งแม่ขับรถล้ม
เหตุการณ์วันนั้นก็ขับรถไป หลับใน
ตกใจมากเลยค่ะรู้สึกผิดเข้าไปในตัวด้วยว่า
แกต้องพยายามเพื่อหนูกับลูกค่ะ
สงสารแม่ครับ แม่ก็สู้มาตลอดครับ
เพื่อจะมาดูแลลูกของผมเนี่ยครับ
เจ็บเล็กน้อยเป็นแผลที่หน้าผาก
ที่โหนกแก้ม ที่ ริมฝีปากเนี่ย
บางครั้งผมไม่มีตังค์ไปซื้อยาให้ลูก
แม่ก็ไปกู้ตังค์เขามาครับ แม่ไม่ยอมบอกครับ
หลังเห็นคนมาทวงที่บ้านผมถึงได้รู้
ตอนเย็นก็มาเตรียมของขายปลาหมึก
หนูก็จะช่วยเขาเตรียมของค่ะอย่างเช่นเสียบปลาหมึก
ทำน้ำจิ้มช่วยเขาค่ะเด็ดพริกปอกกระเทียมอะไรอย่างนี้

ตังค์ที่ได้มาก็จะหยอกกระปุกไว้
เก็บเงินไว้ให้หลานไปซื้อยา
บางครั้งหนูรู้ตัวเองว่าหนูเป็นภาระของทุกคน
ค่ะงานก็ไม่ได้ไปทำกับเขาก็ต้องอยู่ดูแลลูกตลอดค่ะ มันเหมือนเป็นปมในใจค่ะหนูก็เกรงใจทุกคนค่ะ เพราะก็ต้องมาดูแลลูกหนู รู้สึกเสียใจที่ช่วยอะไรไม่ได้เยอะค่ะ
ไม่เคยคิดว่าน้องนิวตันเป็นภาระเลยค่ะ
เวลาเห็นเขายิ้มหัวเราะ ก็มีกำลังใจสู้ต่อค่ะ
ผมก็อยากมีเงินมาลงทุนค้าขายให้แม่กับแฟนกับพี่สาว
ขายกับข้าวที่บ้านครับ
ไปขายตามหมู่บ้านไปตามตลาดนัดเรื่อยครับ
ไม่อยากให้แม่ทำงานหนักครับ

ถ้าได้เปิดร้านอาหารหน้าบ้านนะคะ
หนูก็จะได้ช่วยทำงานได้ด้วยค่ะ
เพราะว่าไม่ได้ไปไกลดูแลน้องไปด้วยทำไปด้วยค่ะ

ได้ช่วยงานได้แบ่งงานเขาเยอะขึ้น
ต้อนรับครอบครัวของคุณพ่ออเนกนะครับ

อยู่บนเวทีชีวิตแห่งนี้แล้วครับ

ต้องขออนุญาตคุณผู้ชมนะครับเพราะว่า
น้องไม่สามารถที่จะขึ้นมาบนเวทีแห่งนี้ได้แต่อยู่กับพี่เลี้ยงในห้อง รับรองเพราะว่า ด้วย อากาศเย็นด้วย

ตอนที่ยังไม่คลอดนะคะได้ไปฝากครันไหม
ก็ไปฝากคันตามปกติครับ

ที่แรกว่าจะคลอดเองแล้วน้องคลอดไม่ได้ครับน้องสำลักน้ำค่ำ
พอไปผ่าคลอดเสร็จคุณหมอก็ได้แจ้งว่าน้องขาดออกซิเจนตอนที่อยู่ในท้องครับต้องมาปั๊มหัวใจ
แล้วน้องก็เข้าอยู่ในห้องไอซียูประมาณยี่สิบวันครับ
แล้วตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างครับอาการของน้อง
แต่ก่อนน้องเขาก็จะเป็นมีชักเกงกระตุกอยู่ประจำครับเพื่อนแนะนำมาว่าให้ไปดูที่คลินิกที่ขอนแก่นครับ
ไปได้ไม่กี่วันน้องเขาก็อาการเป็นแบบไม่ชักไม่กระตุกก็เป็นปกติแต่ต้องกินยาประจำทุกเดือนครับ
ดูแลกันยังไงบ้างครับค่าใช้จ่ายเดือนละกี่บาท
ของน้องเดือนหนึ่งค่ายาก็ สองพันแปดร้อยแปดสิบ บาทครับบวกกับรวมค่ารถไปก็ประมาณ สามพันห้าร้อย ครับ
แล้วก็มีค่าผ้าอ้อมสำเร็จรูป ค่า นมค่าอาหารเสริมอย่างเงี้ยครับเดือนหนึ่งก็ประมาณห้าหกพัน ครับ ห้าหกพัน
อย่างเมื่อก่อนเนี่ยเห็นบอกว่าสองคนผัวเมียก็คือทำงาน
ใช่ค่ะไป ทำงานใช่ งาน ประจำ

แล้วพอน้องมาเป็นอย่างนี้ก็เลยต้องลาออกเลยค่ะมาดูแลน้องเต็มเลยค่ะ
แล้วหนูได้รายได้มาจากไหนกันตอนนี้
ก็ทำงานรับจ้างตามหมู่บ้านครับ แล้วก็มีแม่ช่วยด้วยครับ
บางครั้งหาตังค์ไม่ทัน ไม่มีตังค์ไปซื้อยาก็ขอกับแม่ครับ
ก็บอกแม่ไม่มีแม่ก็หามาให้ครับ
ย่าศรีเขาจะมาบอกว่าไงบ้างย่า
ว่าเดือนนี้ไม่มีเงินซื้อยาค่ะแม่ก็หามาให้ค่ะไปค่าขายค่ะ

ขายผักอย่างเช่นผักอะไรบ้างครับคุณย่า
ผักหอมจ้ะผักชี ตามฤดูกาลจ้ะ
ย่าแต่บางทีมันก็ขายได้ไม่ได้ของอย่างเงี้ยเคยขาดมือไหมครับเงิน
ขาดจ้ะก็ได้ไปกู้เขามาค่ะ กู้รายวันค่ะ มาสี่พัน
ก็ให้ลูกไปซื้อยาให้หลานที่ขอนแก่นค่ะ จ่ายเขาวันละสองร้อยค่ะ
แต่การกู้ครั้งนี้นะคุณผู้ชมนะไม่เคยปิปากบอกกับลูกเลยนะว่า
แม่ไม่มีนะลูกซึ่งอเนกเองก็ไม่รู้ด้วย
ไม่รู้ ครับ มารู้ตอนที่เขามีคนมาถามหาแม่ที่บ้านครับ ไม่รู้ค่ะ

สี่พันครับตอนนั้นก็รู้สึกเสียใจครับ
ที่ทำให้แม่ต้องไปกู้ตังค์เขาครับ
แต่แม่ก็ไม่ยอมบอกครับกลัวผมคิดมากครับ
เวลาผมขอตังค์กับแม่ไปซื้อยาให้ลูกแม่จะไม่เคยบอกว่าไม่มีเลยครับ

แล้วตอนนี้ใช้หนี้ใช้สินเข้าไปหรือยังครับคุณย่า
หนี้รายวันหมดแล้วค่ะ แต่นี้หนี้นอกระบบค่ะสามหมื่นค่ะ
แล้วทีนี้ไอ้หนี้หนี้นอกระบบนี่แหละครับมันมาจากไหนครับคุณย่า
ยืมมาซื้อยาให้หลานล่ะค่ะ ในครอบครัวยืมมาสามหมื่นค่ะ

เป็นปีแล้วค่ะส่งแต่ดอกเขาเดือนละสามพันบาทค่ะ
เอกมีอะไรอยากจะบอกกับแม่ไหมที่มันเป็นความในใจที่แบบว่า
เราอยากพูดกับแม่เราห่วงใยแม่มากขนาดไหน
หนูอยากจะบอกอะไรกับท่านบอกเลยครับ
แม่ ผมอยากให้แม่พักอยากให้แม่สำบาย
บ่อยากให้แม่ไปลำบากอีกแล้ว

เพื่อหลานของย่า จะให้ เขาอยู่กับเรานานๆจ้ะ
ต้องสู้ ท้อแต่ไม่ถอยจ้ะ
รู้ว่าแกเหนื่อยมากเลยนะแต่แกก็ต้องสู้
ค่ะ ก็กลับกลับมาก็ไปเอา ที่ยางจ้ะ ที่ยางมา มาทำที่ใต้จ้ะ
มัดเป็นแท่งเป็นแท่งไปขายแท่งละยี่สิบบาทค่ะ
จะไปประจำอาทิตย์หนึ่งประมาณ สี่ห้าวันนะจ๊ะ
ตอนนี้ห่วงอะไรมากที่สุดในบ้านครับ ห่วงน้องนิวตันค่ะ
ได้กำลังใจจากหลานคนนี้ด้วยไหม ค่ะ เวลากลับมาจากขายของก็
เดินเข้าไปดูเขาเขาก็ยิ้มให้เขาก็มีกำลังใจขึ้นมาค่ะ
เขายิ้มดีด้วยนะคะ ยิ้มดี มีกำลังใจสู้ค่ะ

ต้าเราปรับทุกข์กับเขาไหมปรับทุกข์กับเนกไหม
ว่านี่นี่เป็นภาระหรือเปล่าพูดกันตรงเลยไหม?
พูดค่ะถามเขาค่ะวันนั้นเหมือนเขาเหนื่อยค่ะ
กลับมาแล้วก็นอน หนูก็นอนคิดอยู่สักพักนึง
เลยตัดสินใจถามเลยค่ะนี่สรุปแล้วเขากับลูกเนี่ย
เป็นภาระตัวเองไหมเหนื่อยมากไหม
เขาก็บอกเหนื่อยอยู่แต่สู้ได้ไม่ได้ภาระหรอก
เขาบอกเขาอยากดูแลให้ดีที่สุดค่ะเขาบอก
ต้าอยากจะบอกอะไรกับเขาไหมอยากจะพูดความในใจอะไรกับเขาไหม
แล้วเนกอยากให้กำลังใจอะไรเมียพูดเลยบอกกันเลยตรงนี้
ก็อยากช่วยค่ะแต่มันก็ช่วยไม่ได้นะ
ก็เลยเป็นกำลังใจให้ค่ะสู้เรื่องในบ้านเดี๋ยวจะพยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ
ก็บ่ต้องคิดตาว่าเป็นภาระแม่นจั่งใด
เฮาก็อยู่นำกันล่ะ สู้ เจ้าบ่ต้องคิดว่าเจ้าเป็นภาระเด้อ ค่ะ
ป้าสุ เป็นพี่สาวของพ่ออเนกนะครับก็อยู่ในบ้านหลังนี้ด้วย
ช่วยอะไรบ้างป้า พาแม่ไปตลาดเช้าตอนตีสองตีห้า
ก็ช่วยแม่รัดของแต่ไม่ได้แต่ไม่ได้พาแม่ไปขายที่ตลาด
เพราะว่าตอนหกโมงเช้าเนี่ยหนูต้องกลับไปตลาดอีกรอบหนึ่ง
ไปซื้อปลาหมึกมาขายปลาหมึกย่างค่ะ อ๋อสุก็ขายปลาหมึกย่าง
หนูขายที่ไหนขายตรงไหน ขายตรงหน้าบ้าน ขายที่หน้าบ้าน
ก็คือต้องแยกกันทำมาหากินสุแล้วตอนนี้หนูพอขายได้ไหม ก็ขายได้ค่ะวันไหนขายไม่ได้ก็ เอามา ผัด ทำกับข้าวกิน
อนเย็นกันอย่างนี้ค่ะ เห็นทุกคนในครอบครัวสู้เพื่อหลานแบบนี้
สุรู้สึกยังไงบ้างครับ รู้สึกดีใจค่ะ ดีใจมีกำลังใจสู้ต่อ
อะวันนี้อเนก ถ้าได้ทุนไปต่อชีวิตหนูจะทำนำทุนไปทำอะไรครับ ครับ
ก็จะไปขายไก่ย่างส้มตำขายก๋วยเตี๋ยวครับ แม่อยู่ขายด้วยไหม
หรือแม่ต้องไปขายผักอยู่เหมือนเดิม ถ้าขายผักก็ขายเป็นขายหน้าบ้านด้วยกันไปเลยครับ ค่ะ
ไม่ต้องออกไปขายข้างนอกครับ โอ้โหกิจการเราจะได้ใหญ่โตแม่นะ
มันจะได้มีหลากหลายขายหน้าบ้านดีกว่าเดี๋ยวเดินไปก็อันตรายอีก

คุณผู้ชมครับทุกที่สุดของพ่อแม่ก็คือการไม่สามารถดูแลและเยียวยาลูกให้ดีเท่าที่ใจหวัง
โดยเฉพาะถ้าลูกเป็นเด็กพิการที่ต้องการการเยียวยามากกว่าปกติ

เพื่อประคองหัวใจของเทวดาน้อยที่เขารัก
ให้ได้มีลมหายใจยืนยาวมากที่สุด
ช่วงหน้าครับเรามาช่วยกันเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของพ่ออเนก
สามารถพิธีโจทย์คำถามได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
ปลาหมึกพร้อมย่างนะครับจำนวนยี่สิบสี่ไม้ภายในเวลาสามนาทีครับ